ห้าวจริงคือพาเพื่อนไปนะไปบุกบ้านคู่อริเลย
จังหวัดนทบุรีครับแต่คนนี้คนนี้เป็นคนเจ็บคนแรกที่อายุสามสิบแปดปี
ชื่อว่านายธีวัฒน์มีแผลแตกเวอะเลยนะกลางกระหม่อมต้องเย็บไปสามสิบเข็ม
อีกคนนึงคือนายพระนิตอายุยี่สิบเจ็ดปีโดนฟันหายปลาร้าไหล่ขวาครับ
เลือดท่วมเลยคุณผู้ชมนี่นี่คนนี้ แล้วก็มีคนเจ็บอีกคนนึง
ก็คือเด็กอายุสิบสี่นี่แหละโดนฟันที่ไหนรู้ไหมแก้มซ้าย
เข้าแก้ม เวอะครับนี่โอ้โหคุณผู้ชมตัวแค่นี้เอง
หนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ตำรวจสภไซน้อยก็รับแจ้งเหตุ
มีคนทะเลาะวิวาสแล้วมีคนเจ็บที่ลานจอดรถอบจ.
นทบุรีใกล้กับโรงพักเลยก็เลยไปเร็วครับ
ไปตรวจสอบเจอรอยเลือดเพียบเศษขวดแตกเกลื่อนพื้นเลย
มีของกลางที่ยึดมาได้เป็นมีดดายย่าหนึ่งด้ามแล้วก็มีดปลายแหลมหนึ่งเล่มครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่าตำรวจตำรวจมาเร็ว
เนี่ยกลุ่มคนเจ็บที่ถูกส่งไปรักษาเนี่ยมันทะเลาะกันต่อ ค่ะ
ทะเลาะวิวาดกันต่อที่ห้องฉุกเฉินครับตำรวจก็ต้องเข้าไประงับเหตุเลย
พบว่าเด็กวัยสิบสี่ที่มารักษาตัวเนี่ย ยังไปทะเลาะกับคนเจ็บอีกสองคนที่เป็นคู่อริ
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ด้วยนะที่มารักษาตัวพร้อมกันนี่แหละ
ก็เลยต้องจับแยกไปรักษากันคนละห้องครับ ถามรปภโรงพยาบาลก็บอกว่า
เด็กวัยสิบสี่มารักษาตัวก่อนนะหลังจากนั้นคนเจ็บซึ่งเป็นผู้ใหญ่อีกสองคน
ซึ่งเป็นพนักงานอบจก็ตามมา พอมาปะกันที่ห้องฉุกเฉินครับ
สองฝ่ายต่างมีพวกมาด้วยก็เลยทะเลาะวิวาดกันอีกรอบหนึ่ง
รปภนี่แหละทางขวานี่แหละพี่คนนี้ต้องเข้าไปขวางไว้ครับ ให้ขึ้นไปให้ขึ้นไปรักษาข้างบน
โดยไม่คิดว่าไอ้กลุ่มที่ตีกันเนี่ยมันจะมารักษาก่อนแล้วอยู่ข้างบน พอผมพอไอ้กลุ่มนั้นเดินขึ้นไปผมเงยหน้ามองขึ้นไปที่ที่ห้องฉุกเฉิน มันตีกันแล้วผมก็เลยเดินขึ้นไปขวาง ต่อมาเนี่ยตำรวจไปคุมตัววัยรุ่นคนหนึ่งเป็นเจ้าของมีดดาย่า
ที่พบในที่เกิดเหตุนะแล้วก็นำตัวมาดำเนินคดี
ฐานร่วมกันทะเลาะวิวาสเช่นเดียวกับเด็กสิบสี่ครับ
เด็กสิบสี่ที่เจ็บไปเนี่ยก็ถูกเรียกมาสอบสวนเช่นกัน
น้องเขาอ้างว่ายังไงน้องเขาอ้างว่าเขามีเรื่องกับเพื่อนคนหนึ่ง
ก็เลยชวนรุ่นพี่เนี่ยไปเคลียร์ไปเคลียร์กันที่ห้องพัก
แต่มาเจอพ่อเพื่อนเอามีดไล่แทงครับน้องก็เลยต้องป้องกันตัว
ชอบตึงใส่ผมหมอใช่ไหมผมก็บอกให้มันออกมา
แล้วผมมากับพี่ผมอีกคนนึง แล้วพ่อมันก็มีดไล่แทงพี่ผม
ฮะ ว่า โอ้โห มันมีประโยคใหม่อีกแล้ว ชอบตึงใส่ผมเหรอ มันแปลว่า
บางทีแบบหน้าหาเรื่องอะ เออ เออ เนี่ย หน้าหน้าอย่างเงี้ยพี่พี่
คือพี่อธิบายไม่ถูก พี่ทำหน้าให้ดูแล้วกัน เออเออเออ ทำยังไง
อ๋อนี่คือตึงใส่ผมเหรอ อ๋อ เออ อันนี้ไม่ได้ดึงมันตึงเอง
คุณผู้ชมหน้าแบบนี้โดนไหมถ้าถ้าอย่างนี้ไปโดนไหม
เอียงนิดนึงเหมือนน้ำในหูไม่เท่ากัน
อย่างนี้โดนไหมโดนถ้าอย่างนี้โดน อ๋อเนี่ยน้องวัยสิบสี่บอก
ก็ฝั่งนั้นอะทำหน้าแบบนี้แล้วผมก็เลยถามชอบตึงใส่ผม
อ่า แล้วก็เลยพารุ่นพี่ไปโอ้โหบ้านไหนขาดมะนาวเอาน้องไปเลย
เปรี้ยวพอกันเลย นี่ ฮะตำรวจยัง ไม่ปักใจเชื่อคำให้การของน้องคนนี้นะโอ้ ฮะ จี๊ดมาก
แล้วก็ไม่เชื่อคำให้การของทั้งสองฝ่ายเลยล่ะ
ก็แยกเป็นคดีทะเลาะวิวาทในที่เกิดเหตุครับและคดีทะเลาะวิวาทในสถานพยาบาล
โทษจำคุกห้าปีและปรับทันทีหนึ่งแสนบาทครับ อืมถ้าขนาดนี้ขอขออีกทีอะไรนะ
ชอบตึงชอบตึงใส่ผม เออ ตึงใส่ผมเหรอ อ๋อ เปล่า
พี่ไม่สู้คนถ้าพี่สู้คนพี่ตายนานแล้ว แล้วถ้าเกิดพี่ชอบหย่อนใส่ผมเหรอมันจะมี
หย่อน มันก็อันนี้ก็กวนอีกแบบนึงก็น่าจะโดนเหมือนกัน